เอาละค่ะมาดูเรื่องของการทำธุรกิจกันสักนิดหนึ่งนะคะ
เป็นไอเดียบางคนตอนนี้อาจอยากจะทำธุรกิจคาแคร์

ต้องสร้างร้านต้องซื้ออุปกรณ์เยอะแยะมากมายนะคะ
แต่ว่านุ่มคนหนึ่งนะคะที่จังหวัดพิศนุโลกอยากจะทำธุรกิจนี้

มีไอจีมีเฟซบุ๊กก็ทำได้แล้วนะคะ

คุณพัฒนผลเชยเล็กค่ะอายุสามสิบเก้าปี
ชาวอำเภอพรมพิรามจังหวัดพิศนุโลก
กำลังล้างรถกระบะให้กับลูกค้าถึงบ้านเลยนะคะ
ใช้วิธีการแนะนำตัวผ่าน เฟซบุ๊ก นี่เป็นประโยชน์มากๆนะคะครับ
แนะนำใช่แนะนำกิจการด้วย
แล้วก็สำหรับการติดต่อประสานเวลานัดหมายให้กับลูกค้านะคะ
เริ่มต้นธุรกิจช่วงเดือนมิถุนายนที่ผ่านมานี่เอง

นายพัฒนผลเปิดเผยว่าอยากเปิดคาแคร์ปรึกษาพี่ชาย
แนะนำว่าการเปิดคาแคร์ที่มีหน้าร้านต้องใช้การลงทุนค่อนข้างสูง
ใช้เงินนี่ประมาณ สองแสนถึงสามแสนบาทเลยนะ

หากบริการล้างรถถึงบ้านต้นทุนนี่จะถูกกว่า

บางคนนี่ไม่อยากขับรถออกไปจากบ้านนะ
จริงบางจังหวะเราก็จะมีความรู้สึกว่า
อยากอยู่บ้านแต่ว่ารถก็สกปรกเอาไว้วันหลังละกัน

ใช่กลัวจะไปติดคิวคนอื่นอยู่นะคะ
ก็เลยลงมือทันทีอย่างแรกซื้ออุปกรณ์
เครื่องปั่นไฟเครื่องพ่นน้ำเครื่องดูดฝุ่น
ถังน้ำอุปกรณ์น้ำยาล้างรถน้ำยาขัดสีรถ
เปิดกิจการมาแล้วหนึ่งสัปดาห์ผ่านไปนะคะ

สัปดาห์แรกผ่านไปตอบรับเป็นอย่างดีมากที่สุด
วันละสิบคัน เอาสิ อ่า โอ้โ ห
ส่วนอัตราค่าบริการตรงนี้เลยนะคะ
บาทสำหรับรถกระบะนะคะ

ครับ เคลือบสีเพิ่มเติมเพิ่มไปอีกหนึ่งร้อยห้าสิบบาท นะคะอือฮึ

ใจลูกค้าขาประจำล้างครบห้าครั้ง
ครั้งที่ หก คิดค่าบริการร้อยเดียวจ้ะ

เขาเอาน้ำจากที่บ้านของคนที่ไปล้างเนี่ย
มาล้างหรือเปล่าแต่ผมเห็นถังน้ำ

เพราะว่าเมื่อกี้เขาบอกว่ามีการลงทุน
เกี่ยวกับเครื่องพ่นน้ำแล้วก็เครื่องดูดน้ำ